คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชสีมากันหน่อยนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมามีการจัดพิธีตักบาทพระสงฆ์หนึ่งร้อยสามสิบรูปนะคะ
เพื่ออุทิศถวายแด่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
ติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

บรรยากาศในช่วงเช้าที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชสีมานะครับ
มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากนั้นมาร่วมตักบาททำบุญพระสงฆ์
จำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบรูปเพื่ออุทิศถวายแด่หลวงพระคูณปริสุทธโธนะครับ
ขณะที่บรรยากาศในเมนลอยเก้ายอดด้านหลังของผมนะครับ
ก็พบว่ามีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์กันตั้งแต่ช่วงเช้าครับ
พุทธศาสนิกชนจำนวนมากที่มาจากบ้านไร่และก็ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
เดินทางมาที่วัดเพื่อมาร่วมกันทำบุญตักบาทในช่วงเช้า
เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดและก็เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะครับ
การทำบุญตักบาทในครั้งนี้นะครับมีพระสงฆ์ที่บวชอุทิศถวายแด่หลวงพระคูณ
ร่วมบินทบาทประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบรูป
โดยการตักบาทจะมีการจัดขึ้นในทุกเช้านะครับไปจนถึงวันที่สามสิบมกราคมนี้
นอกจากนี้นะครับในช่วงเช้ายังมีชาวบ้านได้นำอาหารจำนวนมาก
มารวมกันไว้ที่โรงทานด้านหลังเพื่อให้พระสงฆ์ได้ฉันกันในช่วงเช้านะครับ
สำหรับกิจกรรมที่จะมีขึ้นในวันนี้นะครับโดยตลอดทั้งวันจะเปิดให้พุทธศาสนิกชนนั้น
เข้าไปวางดอกไม้จันทร์ที่หน้าหีบศพทอง
โดยภายในนะครับจะบรรจุสรีระสังขารจำลองหลวงพระคูณที่ทำจากขี้พึ่ง
โดยภายในนะครับจะมีเล็บเส้นผมฟัน แล้วก็เครื่องอัฐบริขารของหลวงพ่อคูณบรรจุภายในโลงด้วยครับ
ซึ่งโรงของท่านนะครับจะนำไปประดิษฐานบนเมนลอยเก้ายอด
ที่อยู่ด้านหลังพระอุโบสถเพื่อเตรียมทำพิธีชาพนักกิจคู่ขนานไปกับจังหวัดขอนแก่น
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ
ขณะที่บริเวณวัดนั้นก็มีการตกแต่งอย่างสวยงาม
และก็นี่นะครับคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับบริเวณวัดบ้านไร่
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์
เพื่อไว้อาลัยแล้วก็ระลึกถึงหลวงพ่อคูณ

ก่อนที่จะมีการเผาร่างจำลองของท่านนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ
ซึ่งก็จะเป็นพิธีคู่ขนานไปกับจังหวัดขอนแก่นนะครับ

รายงานจากวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาครับ